อ่อนเดียงสา
สมน้ำหน้าเหลือเกิน ที่มัวเพลินคำยอ เอาละครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ เพลง
ที่หนึ่งเพลงที่มีมูลค่า

ชื่นชม คุณยายเสียงดีมาก

คิดว่าร้องถูกหมดทุกคำไหมครับ?

ไม่ถูก แต่ว่า แต่ว่าความรู้สึกที่

แล้วก็ร้องไปอย่างนี้ คือก็ก็เคยคุ้นเคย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

มาถึงเพลงที่หนึ่งนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
คุณยายสำรวย ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณยายสำรวย ร้อง

รับแล้วค่ะหนึ่งหมื่นค่ะ ชอบคุณป่า

ของความดีใจความสุขได้
เขาสัมผัสได้ถึงตรงนั้นว่า
ตอนนี้คนที่เขารักคนที่ใกล้ชิดเขาเนี่ย

คุณยายสำรวยทำสำเร็จนะฮะ
คุณสำรวยทำดีมากนะครับเพลงแรกนี้
ผ่านไปแล้วสำหรับเพลงแรกดีใจไหมคะ

แต่ก่อนเราเคยมีเงินเป็นเงินแสน
แล้วทำงานเป็นใช้แรงงาน

เงินเป็นปีเดือนนึงยายจะเก็บได้ประมาณเป็นหมื่นแหละตากับยาย
ตอนยายทำงานอยู่นี่ตาทำวันละร้อยหกสิบ
ยายก็วันละแปดสิบเก้าสิบบาท
รวมกัน เป็นสองร้อยกว่าบาทแล้วเก็บยังไง
ยายจะเก็บกินแต่ผักยายจะเก็บเงินกินแต่
กินแต่ไอ้ซุปมะเขือ

คือไอ้สองร้อยกว่าบาทเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้เลย
แทบจะไม่ได้ใช้แต่ละแต่ละวันต้องเก็บให้หมดเลย

เพื่ออนาคตเพราะว่ายายจนอยู่แล้วจ้ะ
เดี๋ยวจะให้เริ่มเพลงที่สอง นะคะที่มีมูลค่า สองหมื่น บาท
ตอนนี้ร้องไปแล้วเพลงแรกมีเงินอยู่แล้วในกระเป๋าเนี่ยหมื่นนึง

ถ้าเกิดเดี๋ยวเปิดอินโทรเพลงที่สองขึ้นมาเนี่ย
เพลงนี้มันมีมูลค่าสองหมื่นถ้าร้องได้
ถ้าเกิดว่ามันไม่ไหวไม่รู้จักอีกแล้ว
ไม่รู้จักเลยหรืออยากจะหยุดก็ได้

แต่ถ้าอยากจะได้หกหมื่นอย่างที่บอกก็ต้องสู้
เอาละครับถ้าพร้อมเรามาเริ่มกันที่เพลงที่สองนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาท
ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สอง มาครับ
เรียบร้อยนี่คืออินโทรเพลงที่สองมีมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณยายสำรวยรู้จักเพลงนี้ไหมคะ

ก็เคยร้องอยู่ค่ะแต่ว่าไม่จบไม่จบไม่รู้
เหมือนเพลงแรก จบไม่จบไม่รู้ไม่เชื่อแล้ว

เพราะว่าเพลงแรกนี่ก็บอกว่าไม่มั่นใจก็ร้องได้
ก็ไม่มั่นใจแต่ว่าก็มาเพื่อรายการสู้ชีวิตเนาะมันก็ต้องสู้
ถ้าไม่สู้ก็ไม่รู้เลยว่าจะได้ไม่ได้
ทีนี้ระหว่างเพลงแรกกับเพลงนี้อันไหนยากกว่ากัน

เหมือนเดิมเลยที่อยากจะบอกคือต้องร้องให้ได้เท่านั้น
เอาล่ะคุณยายสำรวย ฟังอินโทรไปแล้วนะครับ
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาทคุณยายสำรวยจะ สู้หรือจะหยุดครับ

สู้ก็คือต้องการไปถึงหกหมื่นให้ได้นะครับ
การต่อสู้สู้ให้ถูกวิธีสู้ให้เราเหนื่อยน้อยที่สุด

ไม่ใช้เพราะว่า เพราะว่าเราร้องได้

ต้องร้องให้ถูกนะคุณยายสำรวย
ผมก็ไม่รู้นะก็แล้วแต่คุณสำรวยแล้วกันนะฮะ

ยายต้องมีสมาธินะเพื่อหลานนะคะ

บอกว่าสู้เพราะฉะนั้น

มูลค่าสองหมื่นบาท

เพลงที่สองเพลงมาครับ
สู้ๆค่ะ
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้
แค่บาทยาโม ที่ล้านเติบโตเพราะพรแม่ย่า
ลูกทิ้งแผ่นดินถิ่นอีสาน
จากมิตรวงวานบ้านป่า
เพื่อก้าวเข้ามาเป็นศิลปิน
เพราะความอยากดังอยากดีของลู
เหมือนถูกดนใจให้ทิ้งบ้านไปเพราะคำยามมิน
บาดนี้หลานมากราบย่าแล้ว
ความหวังเพลิดแพลวไม่สิ้น
ศพหน้าจูบดินเบื้องบาทยาตน
คุณย่าโมเหมือนดังล่มโพ พังอาจ
คุ้มครองปกป้องโคราชมีอำนาจเหนือใจทุกคน
เป็นแสงสว่างอยู่กลางเมือง
รุ่งเรืองสตรีวีรชน
ใครไหว้ใครบนได้ดังอธิษฐาน
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจ
แทบบาทยาโมแต่เล็กจนโตเห็นยาตงาน
จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน
จะขอทนไปบ่ยัน
จะอยู่อีสานเป็นหลานยา โม
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต